ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะตอนนี้ชาวบ้านเขากำลังฮือฮามาก
เพราะว่าหลังจากที่พบกับท่อนตะเคียนมานานแรมปีนะคะแต่แม่ตะเคียนเพิ่งจะมาเข้าฝันค่ะ
จะมาเข้าฝันแล้วฝันว่าอะไรไปดูกันดีกว่าที่บริเวณสระข้างวัดศรีอุทุมพรหรือว่าวัดหลวงพ่อจ้อยนะคะ
หมู่ที่เก้าตำบลหนองกรดอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์
ถ้าใครได้ไปบริเวณนั้นจะเห็นว่ามีท่อนตะเคียนขนาดใหญ่ท่อนนี้
ยาวกว่ายี่สิบเมตรเลยนะเส้นผ่านศูนย์กลางก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ
วางอยู่แบบนี้แหละพร้อมกับมีพวงมาลัยดอกไม้ทูบเทียนเยอะแยะมากมาย
คือชาวบ้านเนี่ยนำมากราบไหว้กันที่บริเวณนี้เยอะเพราะเชื่อกันว่า
มีเจ้าแม่ตะเคียนนี่แหละสิงสถิตอยู่ แต่จะบอกว่า ครับ
ท่อนตะเคียนนี้ถูกพบตอนที่จมอยู่ในสระข้างวัด
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็มีการทำพิธีอันเชิญ
แล้วก็นำตะเคียนเนี่ยขึ้นมาไว้ข้างวัดแบบนี้แต่ว่า
เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาคุณผู้ชมหลวงพ่อจ้อย
ซึ่งอยู่ในวัดศรีอุทุมพรท่านฝัน ท่านฝันว่า
เจ้าแม่ตะเคียนขอเข้ามาปฏิบัติธรรมอยู่ภายในวัด
พอชาวบ้านได้ยินข่าวโอ้โหพากันฮือฮาใหญ่เลย
เดินทางมากราบไหว้แม่ตะเคียนกันมากมายล่ะค่ะและล่าสุดนะคะ
ทางคณะกรรมการวัดก็จะมีการทำการอัญเชิญแม่ตะเคียน
ให้เข้ามาอยู่ภายในวัดด้วยนะคะก็คือเดี๋ยวจะมีการอัญเชิญแม่ตะเคียนกัน
ในวันที่สิบสี่สิงหาคมที่จะถึงนี้จะต้องมีการทำพิธงพิธี
คือตอนนี้คุณจะสังเกตเห็นว่าตะเคียนในท่อนใหญ่นี้
อยู่แค่บริเวณข้างวัดเท่านั้น ใช่
ยังไม่ได้ถูกย้ายเข้าไปอยู่ในตัววัดซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีการทำพิธีย้ายเข้าไปในวัด
เพราะว่าหลวงพ่อท่านก็เชื่อว่าแม่ตะเคียนน่าจะอยากเข้าไปอยู่ในวัด
หลังจากที่มาเข้าฝันก็เป็นเรื่องของความเชื่อเหมือนกัน